คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นี่
เราไปจับตาดูการประชุมวุฒิสภาที่มีวาระสำคัญกันหน่อยละกันค่ะ
วันนี้จะโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะคะ
กับคณะกรรมการ เจ็ด คนของกสทช ที่จะมาเขาเรียกว่าเป็น เจ็ด อรหันต์
ที่จะมานั่งเก้าอี้กสทชเดี๋ยวเราติดตามพร้อมกันในอาจารย์สุภาพนะคะ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เรื่องนี้ต้องตามครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยืดเยื้อเรื้อรังมานาน
วันนี้ประชุมวุฒิสภาอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก วาระสำคัญ ที่เป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์วันนี้หลายฉบับ
จับตาวุฒิสภาเคาะเจ็ดอรหันต์ นั่งเก้าอี้กสทช อรหั
นี่เขาหมายถึงตำแหน่งสำคัญสำคัญสื่อมวลชนก็จะเรียกเจ็ดเรียกอรหันต์
ทีนี้หัวโปรยเนี่ยมันน่าสนใจหนักเข้าไปอีก
บอกว่าลุ้นหนักวุฒิสภาโหวตเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเจ็ดกสทช.
เพื่อมาคุมผลประโยชน์ เค้กก้อนใหญ่ หลังถูกล้มกระดานมาแล้วสองรอบ
ขออธิบายทำความเข้าใจให้ท่านที่ไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องนี้จะได้รู้ว่า
กศธชเนี่ย มีเจ็ดคน ถ้าผ่านวุฒิมาได้วันนี้สักห้าคน
คนเนี่ย มาทำงานแทนได้ครับ รับช่วงจากชุดที่รักษาการได้
แต่ถ้าผ่านออกมาไม่ถึงห้าคน มาปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ต้องรอให้ มีการสรรหาเพิ่ม เรื่องของการสรรหากสทชเนี่ย
มันเป็นเรื่องอินุงตุงนังหน้าเวียนหัวมานานแล้ว
ลั่นผมจะไล่ให้ท่านได้ดูท่านได้เข้าใจ
เรื่องการสัญหา ว่า ชุดเก่าเนี่ยเอาชุดเก่าก่อนนะ
ชุดเก่าเนี่ยหมดวาระไปตั้งแต่ปี สองพัน
ปีแล้วนะครับ หมดวาระไปแล้วก็ยังต้องรักษาการทำหน้าที่กันมา
เพราะ ยังไม่มีชุดใหม่เข้ามารับไม้ต่อ
ถามว่าทำไมชุดใหม่ มารับไม้ต่อไม่ได้ก็ตอบว่า
การสัญหามันสัญหาไม่ได้ล้มแล้วล้มอีก
ย้อนกลับไปดูการสัญหารอบแรก
ในยุคที่ตอนนั้นสภายังเป็นสภาสนช สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ลงมติกันวันที่ยี่สิบเมษาหกหนึ่ง
ที่ประชุมเห็นว่า ผู้ที่ได้รับการสรรหามาจากกรรมการสรรหาเนี่ย
มีปัญหาด้านคุณสมบัติ
และความประพฤติมิเหมาะสม ที่ประชุมสนชตอนนั้น มีมติไม่เลือกครับ
ไม่เลือก ก็เท่ากับการสรรหาล่ม
แล้วมีข่าวตามมาในช่วงนั้นถ้าท่านผู้ชมจำได้ก็คือว่า
มีข่าวว่านายกไม่พอใจชื่อบางชื่อ ที่หลุดเข้ามาจากกรรมการสรรหา
ทีนี้ก็มาถึงสัญหาอีกรอบหนึ่งรอบสอง
พอสัญหารอบสองเสร็จ ส่งรายชื่อสิบสี่คนไปให้วุฒิสภา
ให้วุฒิสภาเลือกให้เหลือครึ่งหนึ่งคือเจ็ดคน เพื่อจะมาทำหน้าที่
สุดท้าย ก็ไม่ได้เลือกอีก ไม่ได้เลือกเพราะว่า
ในระยะที่ไปค้างเติ่งอยู่ในวุฒิสภาเนี่ยเพื่อรอให้นำเข้ามา มาที่ประชุมเคาะกันเนี่ย
ปรากฏว่าอีกด้านหนึ่ง มีการยื่นเสนอ
แก้ไขพิจารณาพรบกสทชฉบับใหม่
คือแก้จากฉบับเดิมหลายประเด็นแก้ใหม่
อ้าววุฒิสภาก็เห็นว่า ไหนๆก็จะ ก็จะแก้กันใหม่แล้ว
ขืนเลือกกันไปทำหน้าที่สักพักหนึ่ง พอฉบับแก้ไขใหม่
ผ่านออกมาก็ต้องสัญหาใหม่ ก็ต้องสัญหาสองรอบ

ไม่เลือกเหมือนกันไม่เคาะไม่เลือก

จึงมีการสัญหากันรอบสาม
การสัญหารอบสามกรรมการสัญหาเสนอเสร็จแล้ว
ไปค้างอยู่ใน วุฒิสภาพอสมควร

วันนี้แหละต้องลุ้นกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
จะผ่านออกมาทั้งเจ็ดคน หรือจะผ่านมาบางส่วน
ถ้าเลือกได้เจ็ดคนหมดเรื่อง

แต่ถ้าเลือกได้ไม่ครบเจ็ดคน

อ้าวมาห้าคนเนี่ย มาทำงานได้
มารับไม้ต่อจากกรรมการกสทชชุดเก่า
ที่รักษาการมาแล้วตั้ง สามสี่ ปี
ถ้าได้มาห้าคนเหลือสองคน

แต่ถ้าได้มาไม่ถึงห้าคน

เขากำหนดว่าอย่างน้อยต้องห้าคน

รอให้กรรมการสัญหาสัญหาใหม่

รอให้วุฒิสภาเคาะได้หรือไม่ได้

สมมุติได้มา สี่คนหรือห้าคน

ย้อนกลับไปสมัครใหม่ไม่ได้นะครับ

นี่คือเรื่องน่ารุ้นจากการประชุมวุฒิสภาวันนี้

ทีนี้ก็ย้อนกลับไปดูซิว่า
เจ็ดคนที่ผ่านการสัญหามาจากกรรมการสัญหา
แล้วต้องมานั่งรอลุ้นกันวันนี้
ว่าตัวเองจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย ใครเป็นใครกสทชตามพรบใหม่เนี่ย
เขาแยกออกมาเป็นด้านด้าน ด้านละหนึ่งคน
ด้านกิจกรรมการกระจายเสียง

พลอากาศโทดร ธนพันธ์รายเจริญ

ดรธนพลเนี่ยเป็นอดีต

คนที่สองด้านกิจการโทรทัศน์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิรงรองพิรงรองรามสูตร
อันนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่นิเทศศาสตร์จุฬา
คนที่สามด้านกิจการโทรคมนาคม คุณกิติศักดิ์ศรีประเสริฐ
อดีตผู้จัดการใหญ่กสทโทรคมนาคม
ด้านที่สี่ ด้านคุ้มครองผู้บริโภค
เดี๋ยวถ้าเผื่อขยับรูปรูปขวาหกเจ็ดคนนะเห็นเต็มจอหน่อย
จะได้รู้หน้าค่าตาว่า ว่าแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง
ด้านที่สี่ด้านคุ้มครองผู้บริโภค
ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณะบุญชัยพฤกษ์
อดีตเขาเป็นสนชนะครับ
คนที่ห้าด้านการส่งเสริมสิทธิเสรีภาพประชาชน
ได้คุณต่อพงศ์เสลานนท์อดีตนายกสมาคมคนตาบอด
ด้านที่หกด้านกฎหมาย ร้อยโทดรธนกฤษ เอกโยคยะ
และด้านเศรษฐศาสตร์ได้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุพัฒน์สุภชลาศัย
อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เนี่ยฮะ เจ็ดรายจากผู้สมัครทั้งสิ้นเจ็ดสิบแปดราย
แล้วที่ฮือฮากันเป็นข่าวในกรประกาศผลการสัญหาเนี่ย

คนที่เขาเป็นตัวเก่งตัวเก่งเนี่ยตกเวทีไปหมดเช่นใครมั่งล่ะ
ดรถากรตันตสิทธิ์ อดีต เลขากสทช เออ ตกเวที
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลอดีตรองผบตรตกเวที
พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดหรือไก่อู อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
ก็ตกเวทีไม่ได้รับเลือก พลเอกมานัสวงวาดอดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ
ก็ตกเวที ก็เป็นข่าวใหญ่ฮือฮาอยู่พอสมควรในตอนนั้น
ส่วนงานใหญ่ขวางหน้าที่กสทชชุดใหม่
เขาต้องมาดำเนินการแทนชุดเก่าที่รักษาการอยู่ เรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
เช่น จะเข้ามาจัดการประมูลการขออนุญาตให้ใช้สิทธิในการเข้าวงจรโคจรดาวเทียม
อันนี้ก็เรื่องใหญ่ หรือเข้ามาประมูลดาวเทียมไทยคมสัญญาใหม่
หลังจากกสทชล้มประมูลไปเมื่อเดือนก่อน เดือนสิงหาที่ผ่านมาไม่ใช่เดือนก่อน
แล้วเข้ามาเลือก เลขากสทชคนใหม่ แทนคุณถากรตันตสิทธิ์
ซึ่งตอนนี้ รองเลขาคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนอยู่
นี่คืองานใหญ่งานช้างที่เกี่ยวยงกับเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติ
รออยู่วันนี้คอยตามดูนะครับว่าถ้าได้มาเจ็ดคน ไม่มีปัญหา
ถ้าได้มาห้าคนทำงานได้ทันทีถ้าได้ต่ำกว่าห้าคนมานั่งรอก่อน
รอเพื่อนจะตามมาอีก สองสาม คนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองนะฮะ